ต้องนะครับก็ถือว่าเป็นฝนที่ตกมาเยอะที่สุด
นะครับเพราะว่าจากการตรวจสอบแล้วเนี่ยตกมาสิบชั่วโมง

ก็อุ่นใจได้แล้วนะครับว่าฝนที่จะตกในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ย
จากการตรวจสอบมีแนวโน้มลดลง ลดลงนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ ครับ
ฝนตกลงมาเนี่ยก็มีการเก็บภาพฝนที่เขาถ่ายกัน
ปรากฏว่ามีคนไปถ่ายฝนที่ตกลงมาเนี่ยนะครับคนที่ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเนี่ย
แถวบ้านเนี่ยแห้งสนิทเลยแต่ว่าฝนเนี่ยตกที่ภูเขา อย่างเดียวเออ

ถูกต้องนะครับแล้วก็จากการตรวจสอบจากภาพดาวเทียมเนี่ย
ก็พบว่ามีลักษณะการตกแบบนั้นจริง

นี่เป็นภาพที่มีการแชร์กันในระยะนี้นะครับ

เดี๋ยวไปดูภาพที่ผมจะให้ชมกันนะครับ
นี่เป็นฝนที่ตกลงมาเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาทันทีที่เครื่องเจาะเนี่ยกำลังจะเจาะเข้าไปในถ้ำนะครับ
กำลังเปิดเครื่องเลยอยู่ดีฝนจากฟ้าสว่างอยู่ดีฟ้ามืดแล้วก็ฝนตกมาแบบนี้

เกิดอะไรเดี๋ยวมีภาพเป็นภาพเรด้าฝนที่เราเก็บรวบรวมเอาไว้นะครับ
แล้วก็ดูว่ามีความสัมพันธ์อย่างไรกับสถานการณ์ฝนที่ตกลงมาในพื้นที่ดังกล่าวบ้างนะครับ
ซึ่งภาพนี้เป็นภาพที่เกิดขึ้นในช่วงวันอังคาร
จะสังเกตว่าที่ยาวเห็นมาตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นแนวร่องฝนนะครับ
จุดเริ่มต้นของเขาคือแถวบริเวณเกาหลีนะครับ
สังเกตว่ามีการทอดหางมายาวแล้วก็ตรงนี้นะครับคือตรงแนวภูเขาพอดีนะครับ
นี่คือฝนที่เกิดขึ้นในวันอังคารนะครับจะสังเกตว่ามีฝนตกในบริเวณดังกล่าวเนี่ยนะครับค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ส่วนวันพฤหัสสบดีนะครับเป็นวันที่อย่างที่บอกเลยครับว่ามีเครื่องขุดเจาะเนี่ยนะครับ
เข้าไปทำงานช่วงเย็นที่ผ่านมาทันทีที่จะเปิดเครื่องขุดเจาะเนี่ยนะครับ
ฝนตกลงมาแล้วก็ตกอย่างต่อเนื่องจนถึงตอนนี้นะครับก็ถึงแม้ว่าจะตกแต่ก็จะมีแนวโน้มที่จะเบาลงในอีกไม่นานนะครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อาจจะต้องเร่งทำเวลากันหน่อยนะครับ
ทีนี้เนี่ยนะครับวันพุธน่าสนใจคุณผู้ชมจุดนี้เนี่ยนะครับเป็นกลุ่มฝนที่มีการก่อตัวขึ้นในช่วงประมาณห้าทุ่มนะครับ
่อตัวขึ้นจุดนี้ก็คือจุดที่เป็นแนวภูเขาดังกล่าวมีลักษณะกลมแบบนี้เลยนะครับ
แล้วก็ก่อตัวแบบนี้ตั้งแต่ห้าทุ่มแล้วก็ยาวไปจนถึงแปดโมงเช้า
นี่เองแหละครับจึงทำให้ในช่วงวันพุธเนี่ยนะครับมีปริมาณน้ำฝนเทลงมาค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้น้ำจากในถ้ำเนี่ยนะครับแทนที่จะค่อยๆระบายออกแล้วก็เริ่มปฏิบัติงานในค่ำคืนที่ผ่านมากลับล้มเหลวนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้ต่อไปอย่างที่ได้บอกเลยครับว่า ปฏิบัติการยังคงเดินหน้าต่อไปและสิ่งสำคัญก็คือสถานการณ์ฝนหลังจากนี้มาดูกันหน่อยนะครับ
นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมนะครับแสดงการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนวันนี้กลุ่มฝนส่วนใหญ่นะครับไปอยู่บริเวณกลางประเทศก็จะมีหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับมีฝนตกลงมาแต่ว่าตอนบนภาคเหนือภาคอีสานตอนบนเนี่ยนะครับท้องฟ้าโล่งๆแล้วนะครับ
นี่เป็นภาพดาวเทียมนะครับเรดาร์ที่แสดงฝนที่ตกอยู่ตอนนี้ จะสังเกตว่าตอนนี้นะครับฝนส่วนใหญ่ไปอยู่บริเวณปีกตะวันตกของประเทศนะครับก็ส่วนใหญ่ก็อยู่บริเวณตั้งแต่ภาคเหนือตอนล่างไล่ลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างเนี่ยซูมไปใกล้ๆตอนบนเนี่ยนะครับมีเล็กน้อยเท่านั้นนะครับที่มีการเคลื่อนตัวผ่

ข้ามเมืองไทยของเราไปยังพม่านะครับซึ่งตรงนั้นมีหย่อมฝนหย่อมใหญ่อยู่หนึ่งหย่อมนะครับคอยดูดฝนไปรวมกันอยู่แต่จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับก็พบว่าฝนที่ตกใน จุดที่ตอนนี้มีการปฏิบัติงานกันอยู่เนี่ยนะครับปริมาณน้ำฝนสะสมนั้นก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปดู กราฟิกที่คำนวณปริมาณน้ำฝนสะ

จะค่อยๆลดลงนี่ก็ถือว่าเป็น หนึ่งเรื่องที่เป็น เรียกว่าไงเป็นสิ่งที่จะทำให้นัก ท่องเที่ยวรวมไปถึงใครก็ตามแต่นะครับที่จะไปเดินทางตามจุดต่างๆเนี่ยสบายอกสบายใจได้มากยิ่งขึ้นนะครับกับสถานการณ์ฝนที่เกิดขึ้นในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยรวมถึงการเข้าไปปฏิบัติหน้าที่นะครับในพื้นที่ต่างๆซึ่งตอนนี้ฝนถือว่าเป็นอุปสรรคสำคัญปริมาณน้ำ
เป็นอุปสรรคสำคัญในการเข้าช่วยเหลือทั้ง สิบสาม ชีวิตนะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ